เกิดขึ้นที่โรงแรมที่กบินบุรี
คือมีผู้ชายคนหนึ่งขับกระบะมาก่อน

หลังจากนั้นลงมาแล้วก็มาทำแบบนี้
มาอย่างใจเย็นเดินข้ามฝั่งไป
แล้วก็เมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
ราวตากเสื้อผ้าชุดชั้น ในกางเกงในอะไร ใช่

เหลืองตัวหนังสือแดง มองก่อน
นั้นป้ายโรงแรมนะ อ่าไปโรงแรมฮะ อ่า

คำหลังเนี่ยสุกแต่คำหน้าอะไรไม่แน่ใจ

ดูไม่ใช่ราวของผู้เข้าพักแล้วมาตาก
ดูเหมือนกับจะเป็นพนักงาน พนักงานอะไร
อาจจะของพนักงานของโรงแรม
อันนี้เหตุเกิดช่วงสายวันศุกร์ที่แล้วสี่สิงหาคม
ยังไม่จบแค่นั้นคุณผู้ชมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเก้าสิงหาคม
มีคนโทรติดต่อเข้ามาที่ฝ่ายติดต่อของทางโรงแรม
นี่ถ่ายคลิปไว้ด้วยนะกำลังคุยอยู่เลย
ปลายสายในตอนแรกเหมือนจะสอบถามห้องพักก่อนพี่น้ำแข็ง
คุยไปคุยมาเสียงเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ ฉีดน้ำหอมปกติดิ ไม่เข้าใจค่ะ ก็หอมด้วยครับ หอมอะไรเหรอ หอม หอมยังไงคะ

คะ มากที่สุดเลยครับ หรอ
แล้วยังไงหอมน้ำหอมเหรอหรือยังไง
คะ น้ำหอมก็ได้ครับ เอาอีกไหม
แล้วอยากได้อีกไหมจะได้ไปฉีดให้ค่ะ
ตัดสายไปเลย พี่เบิร์ตทำเสียงอีกทีได้ไหม โอ้ หอม

หอม หอมหู เคเคคืออะไร หอมอะไรเหรอ หอมหูคืออะไร

นั่นสิคุณผู้ชมแต่ว่าพนักงานโรงแรมยังถามอีกด้วยนะ

ล่าสุดทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปโรงแรมแห่งนี้ครับ

บอกว่าเจ้าของโรงแรมบอกว่ามั่นใจเลยนะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะจิตไม่ปกติ
เพราะเลือกขโมยแต่ชั้นในหญิงสาว

แล้วก็เชื่อว่าคนที่มาขโมยเนี่ย
แล้วก็คนที่โทรมาน่าจะเป็นคนเดียวกัน
ก็เลยเอาภาพหลักฐานวงจรปิดและเบอร์โทรไปแจ้งความที่สภ.กบินบุรีแล้วครับ
อนตำรวจช่วยเร่งจับกลุ่มตัวหน่อย
กลัวว่าเดี๋ยววกกลับมามาช่วงกลางคืน

แล้วตอนนั้นน่าจะมีผู้มาพักอาศัยด้วยอะสิคุณผู้ชม
แต่ดูทรงเหมือนกับมาหยิบไปแล้วรู้ว่าใครคือเจ้าของ

แล้วพยายามจะโทรมาเพื่อคุยกับเจ้าของ

เขาจะหยิบของใครแล้วจะโทร หาใคร ค่ะ อืม